คุณผู้ชมทานข้าวมื้อกลางวันอะไร
ก็ปิดตาแง้มนิ้วดูนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ไม่ต้องขนาดนั้นแต่แหมข่าวนี้นี่มาทันมื้อเที่ยงของคุณผู้ชมเหลือเกินค่ะ
แต่คุณผู้ชมจะกล้ากินแบบนี้หรือเปล่าล่ะเอาจริง

คุณผู้ชมใครที่เคยไปเที่ยวเกาหลีแล้วเคยชิมเมนูแบบนี้
ส่งข้อความมาบอกดิฉันหน่อยค่ะครับ
เขาบอกว่าที่นั่นจริงเป็นเมนูยอดฮิตนะ
แล้วก็ถือว่าเป็นอาหารบำรุงกำลังได้เป็นอย่างดี

ฉันเชื่อว่าเป็นเอ๊ะหนวดปลาหมึกหรือเปล่า

คือเจ้าของคลิปเนี่ย
เขาเอาคลิปนี้ลงในติ๊กต๊อก
แล้วจริงมันเป็นเมนูปลาค่ะเขา

หรือว่าปลาไหล่เมือกมันไม่ได้อยู่ในตระกูล
ปลาไหล่นะเพราะว่ามันไม่มีขากันโอ๊ยมันไม่มีขากันไก่คุณผู้ชม

ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกยี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าจริงมันตายหรือยัง
คือต่อมเมือกเขาเยอะแล้วมันเป็นอาหารของทางเกาหลีไง
คือเขาบอกว่าไม่ได้กินทั้งที่มันเป็นไม่ได้กินตอนที่มันดิ้นนะ
แต่ว่าเป็นภาพก่อนที่เขาจะเอาไปตั้งบนเตาผัดให้สุก
มันเหมือนเมนูกระทะร้อนคือตอนแรกเขาจะใส่พวกเครื่องปรุงใส่ซอสใส่ผักเผือกลงไปไง
ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ขั้นตอนการปรุงของปลาไหลเมือกแบบนี้นะฮะ
เขาบอกว่านิยมกินย่างเกลือหรือว่าย่างซอสนะฮะ
วีดีโอในคลิปนี้อาจจะดูโหดร้ายไปหน่อยแต่จริงมันตายแล้ว
แต่เซลล์มันยังขยับเมื่อโดนความร้อนเท่านั้นเองนะครับ
เริ่มแรกเขาจะหยิบปลาไหลจากตู้มาแลกกันสดตอนนั้นมันยังเป็นอยู่แหละ
มันก็สดเลยก็มาแร่เลยนะฮะจากนั้นก็เอาใส่ฟรอยแล้วก็ใส่เครื่องปรุงใส่หอมใหญ่
ต้นหอมกระเทียมซอสโคจูจังเข้าไปแล้วก็เอามาผัดให้รอจนปลาไหลมันหยุดดิ้นดุ๊กดิ๊ก
ซอสงวดเข้าเนื้อพอดีกินได้พอดีแต่จริงเขาบอกมันตายตั้งแต่ตอนที่เอามาแร่แล้ว
แต่เซลล์มันยังดิ้นดุ๊กดิ๊กอยู่นะฮะแล้วมาโดนความร้อนมันก็เลยดิ้นแบบนี้นะฮะ

คะคุณผู้ชมแต่เขาบอกนะคนที่เขาชิมเมนูแบบนี้กินเมนูแบบนี้เขาบอกว่าจริงมันไม่ขาว
เพราะว่ามันมีซอสมันมีเครื่องปรุงมันมีผักต่าง
เขาบอกมันออกจะรสหวานด้วยซ้ำนะฮะเพราะมันสดแล้วก็รสเนี่ยมันจะจัดจ้านด้วยเครื่องปรุงด้วย
เคสืบสกุลอาสาไปเกาหลีคราวหน้า
โอ้โหแต่ต้องไปกินถึงนู่นเลยเดินทางไปไม่ได้ ไปได้เมื่อไหร่